ปรากฏการณ์คริสมายันนะเมื่อวานคนไทยข้อนประเทศฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการอวดค่ะ
โชว์รูปทุ่มหนึ่งแล้วทำไมฟ้ายังไม่มืดเลยค่ะ
สว่างอยู่เลยนะคะนี่โชว์กันให้เห็นแบบนี้เลย
หกโมงสามสิบห้านาทีช่วงเย็นแล้วนะ เออ จะทุ่มแล้วนะ
จะทุ่มแล้วทำไมท้องฟ้ายังสว่างสวัยแบบนี้นะคะ
คือก็มีคำตอบในหลักดาราศาสตร์มาด้วยนะคะ
เพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะโพสต์
ข้อความบอกว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันคริสต์มายัน
ก็คือเป็นวันที่มีเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
ดวงอาทิตย์ปกติแล้วขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ
แต่คราวนี้มันจะเฉียงไปทางทิศเหนือมากที่สุด
แล้วปกติมันตกทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะ
แต่คราวนี้มันจะเฉียงไปทางทิศเหนือมากที่สุดนั่นเอง
ก็เลยทำให้กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
และกลางวันยาวนานกว่ากลางคืนตามปกติทั่วไปค่ะ

ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาสักประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดนาที
ตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที

รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้ายาวนาน
ถึงสิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาที
จึงเป็นช่วงเวลากลางวันที่ยาวนานสุดในรอบปีค่ะ
นับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศทางซีกโลกเหนือ
แล้วก็เป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศทางซีกโลกใต้นั่นเองนะคะ
สำหรับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปีนี้ค่ะ
สหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติก็ยังกำหนดให้เป็นวันดาราศาสตร์
โรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอาล่ะคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นสะพานนวรัฐกลางเมืองเชียงใหม่

สถานีวิจัยเกษตรแม่เหี่ยในตัวเมืองเชียงใหม่
พบว่าก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาดวงอาทิตย์

ประชาชนเลิกงานในช่วงสักประมาณห้าโมงเย็น
เอาล่ะคราวนี้กลายเป็นว่าเหมือนลักษณะพระอาทิตย์ทำโอที
ประชาชนที่เลิกงานปกติห้าโมงเย็น

ใช่ค่ะแล้วประชาชนที่เขาเลิกงานช่วงเย็น
ก็มีโอกาสมีเวลามากขึ้นในการมาออกกำลังกาย

ปกตินี่คือช่วงทุ่มหนึ่งโอ๊ยไม่ไหวแล้ว

คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ปกติช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะมืดไว
โมงเย็นก็จะมืดแล้วบ้านเรานะคะ
คุณผู้ชายจะกลับบ้านก็กลับได้ช้ากว่าเดิม

แต่ว่าเมียที่บ้านนี่ดูเวลา
นะดูเวลา ปักปักปัก